ปิตุฆาตคืออะไรอะฆ่าพ่อตายไง
แรงแค้นลูกฆ่าพ่อฉุนเข้าข้างฝั่งแม่เลี้ยง

โอ้โหนี่แหละครับใช้มีดแทงไม่พอเอาด้ามจอบตีซ้ำพ่อตายเลยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าของเมื่อวานนี้คุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบศพนายประพัทธ์คงเนียมคุณผู้ชมนี่
ผ้าปิดแล้ว อายุห้าสิบเก้าปี
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านด้วยนะ
ห่างจากบ้านตัวเขามาเนี่ยประมาณห้าสิบเมตร
สภาพศพเนี่ยถูกแทงที่ชายโครงขวาซ้ายบ่าหลังสี่แผลกันคุณผู้ชม
แล้วถูกตีด้วยด้ามจอบที่กกหูข้างขวาอีกนะ
ก็ตกอยู่ข้างศพอะไรแล้วมีดอะมีดนี่

โดนเหมือนกันโดนก่อนด้วย
ที่หัวเธอที่แขนที่นิ้ว
โอ้โหได้รับบาดเจ็บครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว

เออ คือคงจะเอามือรับอะ เออนะฮะ ที่โดน
ส่วนคนลงมือก็คือนายวีรพงศ์คงเนียม
บ่าวบ่าวบ่าวเอ้ยพ่อตายแล้ว
บ่าวอายุสามสิบสองลูกชายแท้ๆของพี่ประพัฒน์นั่นแหละ
หลังก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซ่อนตัวที่บ้านแม่ของเขา
ในพื้นที่ตะบนโคกทรายอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง
เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวเอาไว้ได้แล้วนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บ่าวเล่าดิฆ่าพ่อทำไมเนี่ย
บ่าวเล่าบอกเขาทะเลาะกับนางกิ่งแม่เลี้ยงเนี่ยนะครับ
ซักผ้าอยู่หลังบ้านซักผ้าอยู่หลังบ้านแล้วโมโหโมโหอะไรอะนะครับ
เขาบอกเขาโมโหแล้วใช้ไม้ไผ่ไปทุบนางกิ่งจนได้รับบาดเจ็บ

คือเขากับแม่เลี้ยงมีปัญหาทะเลาะกันตลอด
คือคนไม่ชอบกันคนไม่ชอบกัน
คราวนี้เวลาทะเลาะกันพ่อจะมาห้าม
มาห้ามแล้วตอบว่าเฮ้ยประมาณว่าเฮ้ยทำแม่เลี้ยงทำไม
น้อยใจไว้เฮ้ยน้อยใจแล้วโกรธพ่อเข้าข้างเมียใหม่เหรอ
คว้ามีดกระหน่ำแทงพ่อนะครับพ่อวิ่งหนีวิ่งหนีตาย
จะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเขาวิ่งตามไปทันเอา
เอาด้ามด้ามจอบเห็นอยู่แถวนั้นคว้ามาตีซ้ำพ่อตายเลยครับค่ะ
โอ้ก้าวหาม พ่อก้าวหามพ่ออยู่ด้านในบ้าน

แทงพ่อเลยแทงพ่อหรือแทงพ่อก่อนใช่ไหมแม่เราแทงแม่ด้วยไหม ไม่ครับ
ไม่ได้ครับ เมื่อเช้าแม่เลี้ยงทำอะไรให้เรามอง ไม่แม่เขาจับมีดมึงใช่ไหม แม่เขาจับมีด ไล่วันเลยครับ

โอ้โหคือเอามีดแทงพ่อก่อนแล้วเอาด้ามจอบฟาดไปอีกเหรอ

นายประพัทธ์เนี่ยเลิกกับแม่ของบ่าวเข้ามาห้าปีแล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็ไปคบหาอยู่กินกับนางกิ่ง
ส่วนบ่าวนี่จริงอยู่กับแม่ที่ป่าบอนนะ
จะมาขออยู่ขนำตรงข้ามบ้านพ่อได้ประมาณสองเดือนเอง
แต่หลังจากมาอยู่เนี่ยมีปัญหากับแม่เลี้ยงตลอด
เพราะว่าเขาอารมณ์ฉุนเฉียวชอบตำหนิแม่เลี้ยงบอกโอ๊ย
แม่เลี้ยงไม่สวยเลยแล้วคือ
เนี่ยคือท่านมีปัญหาทางตรงสายตาหน่อย
นี่แหละครับเหนื่อยกายนั้นยอมทนได้แต่เหนื่อยใจสิมันต้องฝืน
อันนี้คือแม่เลี้ยงโพสต์ แม่เลี้ยงแม่เลี้ยง
ทำอะไรขวางหูขวางตายเบาไปหมดเลยนะครับ
แล้วเวลาบ่าวทะเลาะกับแม่เลี้ยงพี่ประพัดเขาก็มาแบบมาห้าม
เข้าข้างแม่เลี้ยงไง ถ้าห้ามเนี่ยลูกก็มองว่าแบบ
ลักษณะเข้าข้างเหรอบ่าวก็เลยน้อยใจแล้วก็
นี่จริงก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณเตือนมาแล้ว
เคยเอาไม้ฟาดพ่อมาแล้ว เออ เอาเหรอ
ญาตินะครับตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะครับนายประพัทธ์สามคืน
เดี๋ยวจะชาปนกิจวันพระหัสบดีนี้
ส่วนอาการของนางกิ่งปลอดภัยแล้วนะแต่ต้องดูอาการเลือดคั่ง
ขณะที่ในบ่าวแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีโดยเจตนา
พยายามฆ่าแล้วก็อ้าว อ้าว
ทำไมอะ เสพยาด้วยอะ อ่า โอ้นั่นไง
นี่แหละอาจจะเป็นตัวเสริมแรงอาจจะเป็นตัวเสริมแรง